ไปดูเรื่องลิงลิงกันหน่อยดีไหมคะ

เจ้าจ๋อที่ลบบุรีถ้าพูดถึงเจ้าจ๋อเนี่ยต้องไปดูที่ลบบุรีเขาทำอะไรไปดูคลิปค่ะ ไอ้ตัวมันสิลักของ มันสิลักของ ไปไปมันสิลักของ มันสไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้ตัวมันลักมัน
อันนั้นมันรักอันเด็กอันเอียงก่อน แนวรัดแนวรัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวไอ้ตัวมันรักเอียงเอกสาร เฮ้ย บัญชีบัญชี แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้นเอื้อมไปไม่ถึงมันจริงๆค่ะ
แล้วก็ไม่กล้าออกไปด้วยนะเอาจริงใครจะกล้าออกไป
แล้วนี่เขามาแบบบุกถึงหลังรถกระบะเลยนะ
คือสิ่งที่เขาตามหาคืออาหาร
แต่พอเขาไม่เจอเขาได้

เอานี่เป็นคลิปคลิปแรกแต่เขาบอกมีความแสบคลิป

ไปดูคลิปที่สองค่ะ เอาเอาเอา
ไล่แม่ไล่แม่ ไล่ไล่ เฮ้ย
ย่านมี เอาละสู้ เอา ตัวตัว มันสวยขนมเฮ้ยขนมกู คนแม่เลยตีมัน ตีมัน
โอ้โหคลิปที่สองนี้เป็นวันที่สองที่เขาคิดว่าเดี๋ยวจะต้องผ่านเส้นทางนี้อีก
เราเอาคนไปนั่งข้างหลังดีกว่าลิงจะได้ไม่ขึ้น

ไม่ได้กลัวเลยเนี่ยนะคะเอาขึ้นชื่อว่าลิงสารพระการ
เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ผ่านไปผ่านมาเขาไม่กลัวนะคะ

รุ่นใหญ่มากจริงระมัดระวังกันด้วยนะคะ